ยุธยาคุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งนะคะที่วันนี้ไปช่วย

พี่บุ๋มปนัดดาค่ะเดี๋ยวลงพื้นที่ไปช่วยแน่นอนค่ะ
แต่ก่อนจะไปช่วยค่ะให้ดูมุมน่ารักของพี่บุ๋มกันดีกว่า
แนะนำนะคะนี่คือดาราน้องใหม่ในวงการนะคะ

คุณผู้ชมให้เดาดูนะคะว่าใช่พี่บุ๋มหรือเปล่า

แต่ว่าที่เห็นเนี่ยคือการใช้แอปพลิเคชัน
แล้วพี่บุ๋มไม่ได้ทำเองนะคะแฟนคลับทำมาให้ค่ะ
คือเอาหน้าพี่บุ๋มไปใส่กับแบบว่าคลิปเด็กนักเรียนญี่ปุ่น
แล้วปรากฏว่ามันออกมาเนียนกริปจนหลายคนแบบ

คือแบบว่าไปแต่งตัวแบบนั้นจริงหรือเปล่านะคะ

คุณผู้ชมงานนี้แม่บุ๋มก็เชิดใส่นะคะ
เพราะว่าหวานใจพี่ก๊อฟบอกว่าเขาไม่สนพวกนี้หรอกนะคะ
บอกว่าแม่บุ๋มกับพี่ก๊อตเนี่ยค่ะ
จะแต่งกันแล้วนะคะมันคลายล็อกแล้วค่ะ
พี่บุ๋มบอกว่าพักก่อนเถอะ
ฉันขอช่วยก่อนเนี่ยโควิดผ่านไปเดี๋ยวก็ช่วยน้ำท่วมอีกนะคะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะที่สำคัญเลยพี่ก๊อตเขาทำอะไรรู้ไหมคะ

สอนลูกเรียนออนไลน์อยู่พี่ก๊อตเขาก็มีลูกของเขาอยู่นะ

หลายคนก็เลยคิดว่าเป็นบุ๋มไปแบบถ่ายเป็นแบบเป็นชุดมัธยมหรือเปล่า
ชุดอะไรหรือเปล่าซึ่งจริงมันคือแอปพลิเคชันเอาหน้าไปใส่

พวกแบบไอ้เว็บ เว็บอะไรที่แบบเห็นแบบสาวใส
ซึ่งมันไม่ใช่ตัวจริงบุ๋มนะมันแค่หน้าบุ๋มเท่านั้น
แต่เพียงว่าอาจจะเป็นคนมีแก้ม โอ้เขาไม่มีส พี่ก๊อตว่ายังไงบ้างคะแบบมีแซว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
มีข่าวดีไหมคะพี่บุ๋ม คลายล็อกแล้วข่าวดีอะไรล่ะเขาเอ่อต้อง
ลูก เรียนออนไลน์ค่ะ น้องเรียนออนไลน์กันค่ะลูกพี่ก๊อต โอ้เขาเรียนออนไลน์กันอยู่ ก็ช่วยกันเลี้ยงลูกไงก็น่ารักดีเนาะ ก็คือหน้า
บุ๋มจริงนะคุณผู้ชมนะไม่ต้องไปบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่บุ๋มแต่งตัวแปลกๆช่วงนี้เออแอปพลิเคชันคุณผู้ชมค่ะ ไม่ต้องทักไปนะ